ผิดเองที่เข้ามาช่วยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมกู้ภัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งบอกว่า

พอไปถึงเจ้าของรถจอยอเจ้าของรถจักรยาน

คุณฟังนะเรื่องของเรื่องคือคุณไม่ไว้ใจเรา อ่า แค่นั้นแหละ ใช่แล้วก็จะยกยกรถผมขึ้นรถคันนี้ แล้วขี่ไปได้ไหม ขี่ได้ไหม บอกว่าน้ำมันหมดคุณดูแล้วน้ำมันเหลือนิดเดียว แล้วยางยางรั่วยางรั่ว

ไม่บัตรข้าราชการก็เสียอะไรแล้วก็รอยปั๊มที่ลูกถ่ายไม่มี มันเป็นสมาร์ทการ์ด บัตรเขาเป็นสีชมพูเหมือนบัตรใบขับขี่
นี่หัวหัวหน้าหัวหน้าสั่งให้ผมมาช่วยนะ

อ๋อนี่คุณหาว่าแอบอ้างใช่ไหม

คุณผู้ชายที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ
ยืนโต้เถียงกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ

จับใจความได้ประมาณว่าผู้ชายสองคนเนี่ยอ้างว่าเป็นกู้ภัย
หมายถึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
กล่าวหาว่าสองคนที่จะมาช่วยเขา
คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตัวจริงนะคะ
ทั้งที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมอเตอร์ไซคันนี้
ซึ่งยางรั่วแล้วก็น้ำมันหมดเอาขึ้นรถของกู้ภัย
ส่งที่บ้านเพื่อนของผู้ชายคนนี้
เพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่เปลี่ยวแล้วใกล้ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยนะคะ
เพจจึงจังค่ะคุณผู้ชมจริงนะคะนำมาโพสต์ไว้
พร้อมกับข้อความบอกเออไม่ต้องช่วยปล่อยให้เข็นไปเอง
ได้รับแจ้งว่ามีรถเสียข้างทางช่วงเคอร์ฟิลล์ในเขตรับผิดชอบของผม
ผมได้เข้าช่วยเหลือตามหน้าที่อศฝ่ายปกครองพื้นที่
เสี่ยงสามจังหวัดสี่อำเภอของสงขลา
แต่มาพูดจาหัวหมอนใส่ผมลักษณะคือตัดเพาะนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับกู้ภัยแล้วนะคะ

เอาคุณฟังนะ ตรงนี้มันพื้นที่ ไม่มันสมรวจไหม
พวกผมผมรู้จักคนในพื้นที่สามารถพาไปปะยางเปลี่ยนยางได้ แต่ผมบอกแล้วน้ำมันผมถามแล้วปั๊มปปั๊มปิดแล้วนี่คุณจะไปเอาน้ำมันมาจากไหนมันบอกว่าหาได้ คุณเข้าใจไหมว่าคนในพื้นที่สามารถ
คุยได้ให้เปิดร้านได้ให้เราช่วยเหลือ เออไปเลยไปคุณจะไปก็ไปผมสุดความสามารถแล้วคุณ จะไปไหนก็ไปสุดความสามารถแล้วจริง คือไอ้คนอยากจะช่วยก็อยากจะช่วยนะ
คนอยากจะถูกช่วยก็กลัวนะ

เพราะหนุ่มคนนี้เข็นรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ออกไปในพื้นที่เปลี่ยวแบบนั้น
อืม อืม